นอกจากน่านแล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุพัตราศรีปัชชิม
นักข่าวขาลุยของเรา เนี่ยนะคะ ลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบครับ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าจังหวัดอุตรดิตถ์
พื้นที่ป่าเสียหายไปกว่าหกร้อยไร่
พื้นที่บริเวณตรงนั้นกลายเป็นภูเขาหัวโล้นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่จะมีการฟื้นฟูป่าต้นน้ำตรงจุดนี้ได้อย่างไร
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
สภาพป่าไม้ที่ถูกแผ้วถางจนกลายเป็นภูเขาหัวโล้น
จำนวนกว่า หกร้อย ไร่ ในอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์
ที่ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดอุตรดิตถ์
ต้องเร่งประชุมแผนงานบรรจุเป็นวาระ
เพื่อแก้ไขฟื้นฟูพื้นที่ภูเขาหัวโล้น
แต่ประการสำคัญก็คือจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก่อน
ว่าป่ามีความสำคัญอย่างไร
แต่ในกรณีที่ราษฎรไม่มีที่ทำกินเนี่ยนะครับ
ทางจังหวัดจะได้เข้าไป ดูนะครับว่า
เพราะเหตุใดราษฎรถึงยังไม่มีที่ทำกิน
จะไปดูในรายละเอียดเป็นครอบครัวครอบครัวไป
เพื่อไม่ให้มีการเข้ามาบุกรุกป่าอีก

การฟื้นฟูพื้นที่ภูเขาหัวโล้นตามแผนจังหวัดอุตรดิตถ์
อันดับแรกต้องเข้าไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่
โดยใช้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ
เพื่อคัดแยกผู้บุกรุกรายใหม่
และผู้ที่เข้าไปทำกินก่อนมติคณะรัฐมนตรี

โดยให้ในอำเภอหน่วยพิทักษ์ป่าและผู้นำชุมชน
เข้าไปตรวจสอบเพื่อแยกชาวบ้านที่ได้รับการผ่อนผันว่ามีกี่ครัวเรือน
ผู้บุกรุกรายใหม่กี่ครัวเรือน
หลังจากนั้นจะมีการจัดประชาคม
เพื่อสร้างความเข้าใจและเดินหน้าสู่แผนฟื้นฟูต่อไป
โดยพื้นที่เป้าหมายอยู่ในตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา
ในจุดที่ถูกบุกรุกจนเป็นภูเขาหัวโล้น
การปลูกป่าเนี่ย บางเรื่องเนี่ย บางแปลงนะ นะครับไม่ได้ผล
ปลูกไปอะไรไปแล้วชาวบ้านก็ไม่ให้ความร่วมมือไม่มีผลเลย
อันดับแรกก็คือต้องสร้างความเข้าใจ กับชาวบ้าน
ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนะครับก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผมว่า จังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ย
ในภาวะณเวลานี้ ไม่น่าหนักใจนะ ไม่น่าหนักใจนะครับ
ผมว่าเอาอยู่นะเอาอยู่ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ได้จริงใจกับการแก้ไขปัญหาแล้วกันนะครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์มีพื้นที่ป่าไม้ถูกบุกรุก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าไร่
อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และพื้นที่กรมป่าไม้ เป็นป่าในลุ่มน้ำชั้นหนึ่งและลุ่มน้ำชั้นสอง
นั่นหมายถึงพื้นที่ป่าต้นน้ำกำลังถูกบุกรุกอย่างหนัก
หัวใจของการเข้าไปฟื้นฟูภูเขาหัวโล้น จึงต้องมีการควบคุมพื้นที่ถูกบุกรุกไม่ให้ขยาย
ดูแลประชาชนให้มีพื้นที่ทำกินพอเพียง และพัฒนาพื้นที่การเกษตรให้เหมาะสมกับคนในพื้นที่
สุภัตราศรีปัจฉิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน